ทีนี้ค่ะ มาที่เรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิดสองคลิปสำคัญที่ตำรวจนำมาแถลงสรุปสำนวนคดีในวันนี้นะคะ
คือจริงแล้วเรานำเสนอไปตั้งแต่ช่วงต้นของรายการคุณผู้ชมหลายท่านก็ตอบกันมาตรงๆว่ามันเห็นไม่ชัด
มันบอกไม่ได้ว่ามีคนไปตกอยู่ท้ายเรือจริงหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้
เราก็เลยไปถามประเด็นนี้แหละผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องแสงและเงา
โปรดิวเซอร์ยุงอะค่ะนายพยุงศักดิ์เสริมสันติวานิชเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตัดต่อคลิปวิดีโอ
คือทีมข่าวของเราไปถามเลยว่าเห็นคลิปที่ตำรวจแถลงแล้วว่าไงมีความคิดเห็นยังไงบ้างไหมคะ
นี่นะคะก็คือโปรดิวเซอร์ยุงบอกว่าก็ได้ดูภาพแล้วอะนะ
ถ้าสังเกตจากแสงและเงาตามที่ตำรวจแถลงเนี่ยอืม
โปรดิวเซอร์ยุงบอกว่าคือส่วนตัวคาดหวังว่ามันจะได้เห็นหลักฐานที่มันชัดเจนกว่านี้
โดยเฉพาะช่วงที่คุณแตงโมตกเรือแต่ก็เข้าใจในข้อจำกัดเรื่องของพยานหลักฐาน
แล้วภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตำรวจนำมาแถลงมันก็คือมุมเดียวกัน
กับภาพที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
นำมาแถลงก่อนหน้านี้แต่ มันต่างกันเลยคนละมุมกันเลย
โปรดิวเซอร์ยุงบอกว่าเอาจริงๆภาพที่ตำรวจนำมาแถลงมันก็ไม่เห็นน่ะ
ไม่เห็นตอนตกเรือ มันยังเป็นเรื่องที่ไม่ชัดเจนนะ
ขอไม่ฟันทงได้ไหมคือฟันทงไม่ได้ด้วยซ้ำ
แต่ตำรวจเขาอาจจะมีเหตุผลอื่นมาสนับสนุนหลายเหตุผลนะคะ
ท้ายที่สุดจะต้องยังไงตอนนี้สำนวนไปที่อายการแล้วใช่ไหมคะ
ก็ต้องฝากความหวังไว้ที่ทางอายการก็แล้วกัน
สองสันนิษฐานวันนี้นะครับสันนิษฐานของทางตำรวจก็คือ
น้องแตงโมน่าจะตกเรือจุดนี้นะครับแต่ไม่เห็นภาพตอนตกเนอะโอเค
ก็ว่ากันไปส่วนของคุณชะยะก็บังเอิญมาเป็นจุดนี้เหมือนกัน
แต่ว่าสันนิษฐานก็คือ น้องแตงโมไม่น่าตกน่าจะลุกขึ้นไป
แล้วก็เดินไปหน้าเรืออันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ยังไม่ชัดเจนเนอะ
สองข้อมูลนี้มันตรงกันโดยบังเอิญนะครับ จุดจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ เป็นไคลแม็กซ์แหละ
แต่ไม่เรายังสรุปไม่ได้ว่าว่าบทสรุปสันนิษฐานไหนจะเป็นสันนิษฐานที่ถูกต้อง
นะครับ ข้อมูลของ พี่ๆตำรวจก็ค่อนข้าง มีเหตุผลมา support get ป่ะ
มีไทม์ไลน์มีวีดีโอมีข้อมูลต่างมายืนยัน
อีกข้อมูลนึงนะครับก่อนหน้านี้ก็เป็นข้อมูลที่พยายามจะหาของคุณอัจฉริยะก็พยายามจะหาหานู่นหานี่
หาข้อมูลต่างมาเพื่อซัพพอร์ตความคิดของเขา
ก็พี่ว่าหลังจากนี้ต้องให้พี่น้องพี่น้องชาวโซเชียลนะครับคนไทยเป็นคนตัดสินด้วยนะครับ
แล้วก็ถ้าใครมีข้อมูลอะไรมามากกว่านี้ก็ก็เอามาเขาเรียกว่าเป็น เติมมาในสำนวนให้อัยการ
พี่ว่าท้ายที่สุดก็ต้องให้ทางอายการสูงสุดเป็นคนวิเคราะห์เรื่องนี้
นี่ค่ะเหมือนที่โปรดิวเซอร์ยุงบอกนั่นแหละค่ะ
สุดท้ายก็อยู่ที่คุณผู้ชมทุกท่านประชาชนทุกคนที่ตามข่าวนี้
ว่ามองสิ่งที่ตำรวจออกมาแถลงสรุปสำนวนคดีว่ายังไงบ้าง
แล้วสุดท้ายเนี่ยตอนนี้สำนวนมันก็ไปอยู่ที่อัยการแล้วก็ต้องไปฟังต่อไปตามต่อจากทางอัยการอีกทีหนึ่ง